คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะที่เราชวนคุณผู้ชมคุยเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ
เรื่องของการตรวจวัดควันดำของรถบรรทุกค่ะ
คือมีรถบรรทุกคันหนึ่งเขาบอกว่าเขาไปเจอตำรวจสอนอคู่ขนาดลอยฟ้า
ตั้งด่านตรวจแล้วก็ไปบอกเขาว่าเนี่ยรถของเขาเนี่ยนะ
ควันดำเกินค่ามาตรฐานแต่เขาบอกว่าเขาเพิ่งไปตรวจเอง
กรมการขนส่งทางบกไม่เกินนี่แล้วทำไมผ่านด่าน
ตำรวจตรงนี้บอกว่าเกินตกลงเขาจะเชื่อใครกันได้ลองไปดูคลิปกันค่ะ อะไร สี่สิบแปดกับห้าสิบเอ็ดยังไม่ผ่านเหรอครับพี่ ก็ผมไม่ถามผู้กองไงครับ คุณจะอัดเทปคุณก็อัดแต่ผมอธิบายว่าอยู่กับ อ่าครับครับ
กองไปถามท่าน ครับครับ เพราะว่าผมฟังมามันก็อยู่ที่ไม่เกินห้าสิบ ขนส่งขนส่งครับ ท่านฟังจากใครล่ะครับ หน่วยไหน ที่ไหนครับขนขนส่งที่ไหนครับ
เอาก็ที่ พิษณุโลกครับ ไม่ใช่เดี๋ยวที่ไหนขนส่งจังหวัดไหน
วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองคุณฟังมาวันที่เท่าไหร่
ผมไม่ได้ฟังผมไปไปต่อทะเบียนมา แล้วมาตรฐานที่ผ่านนี่
มาตรฐานอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า สี่สิบห้านะครับ ครับ
แล้วไม่ใช่มาตรฐานขนส่งใช่ไหมครับ ใช่ที่เดียวกันครับ
เอาที่เดียวกันขนส่งทำไมไม่เกินห้าสิบให้ผ่านล่ะ
ตอบได้ไหมครับ ครับ ตอบได้ไหมครับ ครับ
อ่ามาตรฐานเดียวกับขนส่งหรือเปล่าครับ ขนส่งก็ใช้เครื่องวัดแบบไหนครับ อันนั้นผมไม่รู้แล้วครับ
แล้วแต่แล้วแต่คุณจะเอามาตรวจครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าขนส่งเขาใช้เครื่องวัด
แบบไหน เพราะค่าสองอย่างไม่เหมือนกัน ค่ะ เครื่องวัดที่ใช้อยู่มันมีสองประเภทคือ
กรองอีกท่าหนึ่งแบบอันนี้เขาเรียกแบบทึบแสงอีกท่าหนึ่งอ่า
ครับ ขนส่งเขาใช้แบบนี้แหละครับ ตัวเลขเนี่ย
ทำแบบนั้นห้าสี่สิบห้าตรงที่กำหนดมาเรื่องว่าบันทึกแสง
ต้องไม่เกินสี่สิบห้า ของผมต่อที่ขนส่งวัดที่ขนส่งสามสิบเจ็ดครับ
ผมไม่รู้แต่ตอนนี้ผมวัดได้เท่าไหร่สี่สิบแปดห้าสิบหนึ่งนะครับ วัดให้ผมใหม่ครับ
ผมวัดมาแล้วก็อ่านเป็นมาแล้วนะครับ ผมวัดใหม่ครับ ผมขอวัดใหม่ครับ เขียนมาสั่งไปวัดเดี๋ยววัด
วัดในบกจรนะครับเชิญวัดที่บก แล้วแล้วแล้วผมขอถามครับ
ใช้มาตรฐานเดียวกับขนส่งหรือเปล่าครับ ผมกดขนส่งกดยังไงผมฟังผมพูดดิอย่าเพิ่งแย้ง
ขนส่งตรวจวัดยังไง ผมไม่เห็น ผมเลยตอบไม่ได้ แต่ ของผมตรวจวัดตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทุกขั้นตอน
ส่งหรือที่อื่นผมไม่เห็นผมตอบไม่ได้ นะครับ

การณตอนนั้นผมก็ไม่เห็นแต่

กดอัตราเร่งจนสุดคันเร่งนะครับรู้สึกว่าสองครั้งถ้าต้อง
เกินห้าแล้วข้าวของเราออกมาได้เท่าไหร่เนี่ย สี่ สี่

เอาตัวมาให้สี่สิบห้าเลยครับ

สี่สี่สิบห้า ผมก็เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกเนี่ย

สี่สิบห้า ศึกษาใหม่พี่เอ้ยผมตั้งด่านนะคุณขออนุญาตจากผมได้ยัง ไปนะ

ผมพูดจากหัวหน้าด่านแล้วคุณทำมา ที่ด่านผมคุณคุณขออนุญาตจาก ลุมเลยเหรอครับ
ไม่จำเป็นครับ อ้าวผม มันต้องจำเป็นสินี่คือ
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานของผมครับ

คนขับรถบรรทุกเขาเป็นคนถ่ายเอาไว้นะคะ

ใบขับขี่แล้วต้องเสียค่าปรับ

ในคลิปก็จะถกเถียงกันอยู่ว่า

ห้ามเกิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าห้ามเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

บอกว่าไปตรวจที่กรมการขนส่งทางบก

ควันดำไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า

ฉันก็เลยลองเข้าไปดูในเว็บไซต์

เขาก็มีการทำงานร่วมกันระหว่างกรมควบคุมมลพิษ
กับทางกรมการขนส่งทางบกเขาให้ข้อมูลมาว่าวิธีการตรวจ
ควันดำเนี่ยค่ะถ้าเป็นค่าควันดำจากท่อไอเสียรถยนต์
ขณะเครื่องยนต์ไม่มีภาระก็คือจอดอยู่กับที่กำหนดไว้ไม่
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตรวจวัดด้วยเครื่องมือวัดควันดำระบบ อืม
กระดาษกรองนะคะหรือไม่เกิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตรวจวัดด้วย
เครื่องมือวัดควันดำระบบวัดความทึบแสงขึ้นอยู่กับเครื่อง
มือตรวจแล้วก็เป็นขณะวิ่งหรือว่าขณะจอดอยู่กับที่จะต่าง
ก็ต้องไปดูว่าตำรวจที่ตรวจที่ด่านตรงเนี้ยเขาใช้เครื่องมือ
ไหนใช่ใช่แต่ว่าเขายืนยันกับทางรถบรรทุกว่าเขาใช้สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่
ค่ะคือเจ้าของรถบรรทุกเขาบอกว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาเพิ่ง
ไปตรวจมาเพิ่งไปจ่ายภาษีรถมาที่กรมการขนส่งจังหวัดพิศนุโลก
เดือนมีนาคมมาตรวจยี่สิบเก้าเมษาอ้าวบอกว่าเกินได้ยังไงเขาก็เลยเถียง
กันนะคะ เจ้าของรถบรรทุกก็เลยตัดสินใจไปที่กรมการขนส่ง
จังหวัดพิศนุโลกนะคะไปตรวจอีกรอบค่ะไปตรวจอีกรอบปรากฏ
ว่าผลออกมาอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ไม่เกินค่ามาตรฐานอะ ก็เลย อืม
นำเอาเอกสารที่ได้มาจากกรมการขนส่งจังหวัดพิศนุโลก
นะคะไปยื่นให้กับตำรวจที่ดูแลเรื่องนี้ที่สอนอคู่ขนานลอย
ฟ้าเป็นตำรวจหญิงนะคะก็เมื่อสิบพฤษภาคมที่ผ่านมาก็อยาก
จะให้ตรวจสอบทางตำรวจหญิงก็ตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่ารถ
บรรทุกคันนี้ดัดแปลงรถเพื่อไม่ให้ค่าควันดำเกินมาตรฐาน
หรือเปล่า อ๋อตอนที่ตำรวจตรวจเนี่ยเกิน ใช่ไปดัดแปลงหรือเปล่า เพื่อไป
ตรวจแล้วไม่ให้เกิน มีคลิปนี้ด้วยมีอีกคลิปหนึ่งลองไปดูค่ะ
นะครับนะก็พยายาม หน่อย ลูกน้องถ่ายมามันดูไม่รู้สารวัตรต้องออกจากที่ประชุมมาเพื่อจะมาดูใบของพี่เนี่ย มันมองไม่เห็นเลย เขียนเพิ่ม ก็นี่แหละครับใบจริงเลย เขียนเพิ่ม ประเด็น คือคุณโดน วันที่ยี่สิบเก้าแต่คุณไปตรวจวันที่หนึ่ง อะ ระยะเวลาห่างกันกี่วัน แล้วจะมีอะไรมา ครับสนมัน มีแล้วอย่าเพิ่ง เขียนเขียนเพิ่มอ่าถนนบรม อ่า สองวัน ผมต่อทะเบียนก่อนที่ก่อนหน้านี้ ไม่กี่วันเองถนนตรวจก่อนหน้าครับ ที่ ต่อทะเบียนคุณไปตรวจที่ไหนคะ
ขนส่งครับผม ถูกต้อง ที่คน ในขนส่งหรือต ขอดูใบตรวจ ใบตรวจใน ขอดู
ไหนในไหน ที่ขนส่งเขาจะไม่ให้มาแล้วครับเขารับรองการตรวจ
สภาพภายใน นั้นเลย ข้างในครับผมไปทำเอง คุณตรวจข้างในหรือตรวจ
ทั้งหมด ต่อทะเบียนไหมครับเขาจะต่อทะเบียนให้เหรอ อุ้ยเยอะแยะค่ะพี่
ตรวจตลอก็ได้ ผมไม่ไปได้แต่ผมไม่ไป

ให้ก็เนี่ยเขาบอกได้เลยตรวจตลอก็ได้นี่ฮะต่อภาษีไม่เห็นจำเป็นต้องเข้าไปตรวจใน เอา
สรุปว่าสรุปว่าหลังวันที่หนึ่งหลังวันที่โดนควรไม่
แล้วจะมีอะไรรับประกัน อย่ามาพูดว่าแก้ไขพิสูจน์ได้ถ้าพิสูจน์

พูดถึงถ้าว่าผมจะเอาเครื่องยนต์ไปแก้ไขเนี่ยให้พิสูจน์
แล้วจะพิสูจน์ได้ไงเวลามันผ่านมากี่วันแล้ว เอาเอา

แล้วจะรู้ได้ยังไงผมมีงานนะครับผมมี งานผมก็มี
รถผมคาบรรทุกของอยู่ผมไม่ได้สะดวกวันนั้น
แล้วเนี่ยถือว่าผมไปตรวจมาอย่างไวที่สุดก็คือสองวัน
เพื่อผมจะลงสินค้าแล้วผมจะวิ่งไปตรวจสภาพ
ตามที่เขาออกใบรับรองมาให้เนี่ยถือว่าไวแล้วครับ
ก็นี่ไงพี่มีแต่เหตุผลของฝ่ายของพี่

ให้สารวัตรได้บ้างว่า ไม่ได้ทำอะไรเลย ว่า
ไม่ได้ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนู่นนี่ นั่น อะสามารถถามแค่นี้ ยังไม่ได้ถาม ก็

คือยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะแต่ถ้าข้อสงสัยอะ
สามารถพิสูจน์ได้กล้าพิสูจน์ความจริงก็คือความจริง
กล้าพิสูจน์ได้ว่าไม่มีการแต่ถ้าไม่มีการแก้ไขจริงผู้ที่ออกจะต้องรับผิดชอบ ผู้ที่ออกตรวจควันดำจะต้องรับผิดชอบ
สรุปตามช่วงเวลาเป็นแบบนี้นะคะคนขับรถบรรทุกเขาบอกว่า
เขาเอารถบรรทุกไปจ่ายภาษีรถ
กรมการขนส่งจังหวัดพิศนุโลกเดือนมีนาคมก็คือไปตรวจแล้ว
กรมขนส่งบอกว่าควันดำไม่เกินมาตรฐาน
แต่พอไปผ่านด่านตรวจของสนคู่ขนานลอยฟ้า ยี่สิบเก้า เมษายน
ตำรวจบอกว่าควันดำเกินค่ามาตรฐานยึดใบขับขี่ให้เสียค่าปรับ
พฤษภาคมเลยไปตรวจอีกรอบขนส่งพิศนุโลก
เหมือนเดิมขนส่งก็บอกว่าควันดำไม่เกินค่ามาตรฐาน
ซึ่งตำรวจหญิงบอกว่าไอ้ช่วงสองวันที่คุณพ้นจากด่านตรวจไปที่บอกไม่ผ่านเนี่ย

เนี่ยค่ะเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้คือคนขับรถบรรทุกเขาก็งงอะ
หรือไม่เกินค่ามาตรฐานหรือยังไง
เออ
ก็เรื่องนี้นะครับทาง

ติดต่อสอบถามไปยังสอนอคู่ขนานลอยฟ้านะฮะ

ในคลิปในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ

เบื้องต้นทราบจากทางเจ้าของรถบรรทุก
บอกว่าทางตำรวจก็ประสานมาแล้วนะบอกว่า
เรื่องเนี่ยต้องส่งต่อไปให้สอนอธรรมศาลาดำเนินการต่อ
เนื่องจากเป็นเจ้าของพื้นที่หากเจ้าของรถปฏิเสธข้อกล่าวหา
ต้องการสู้คดีเรื่องนี้ว่ารถตัวเองควันไม่ดำ
ก็ต้องไปที่สอนอธรรมศาลาแล้วก็ดำเนินการเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงกันต่อไป
หลังเหตุการณ์ในคลิปพี่ชายกับเจ้าของรถบรรทุกก็เอาเอกสารทั้งหมด
ร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่มเติมด้วยนะครับ
แล้วบอกว่าอาจจะไปร้องที่ธรรมเนียบด้วยไปร้องต่อนายกด้วยนี่นะฮะ ค่ะ